ไปที่ความเชื่อต่อเลยนะคะเรื่องรอบขอบสนามข่าวกีฬายังไม่มา
ดิฉันตั้งชื่อช่วงว่าเรื่องรอบขอบกำแพงวัดแล้วกันนะคะ
ทำบุญมั่งบูชาวัตถุบางคนมงคลบ้างทำพิธีบ้าง
บูชาวัตถุมงคลก่อนที่กาลสินนะคะ
วัดป่าพุทธมงคลค่ะตอนนี้กำลังเปิดจองพระกริ่งหลวงพ่อนาคพุทธ
มงคลเสาห้าชื่อยาวมากนะคะแต่ว่าบรรยากาศคึกคักแล้วแถวก็ยาว
เหมือนชื่อพระกริ่งเลยนะคะเป็นวัตถุมงคลรุ่นล่าสุดที่ทางวัดเนี่ย
กรรมการของวัดเนี่ยบอกว่าศิษยานุสิต หลวงปู่หนูอิน
เพื่อจะเอาเงินไปร่วมทำบุญสร้างเจดีพุทธมงคลและปฏิสังขร
โดยจะประกอบพิธีพุทธาพิเศษในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้แล้ว

เสาห้าเสาขึ้นห้าค่ำเดือนห้าเป็นวันเสาห้า
ถือเป็นเริกมงคลสูงสุดในช่วงปีนี้
และเชื่อกันว่าวัตถุมงคลจะยิ่งเพิ่มพุทธคุณด้านคงกระพันธ์
คลาดปลอดภัยมีประชาชนมาจองแล้วเยอะแยะเลยค่ะ
ขึ้นเหนือค่ะคุณผู้ชมพาไปที่วัดศรีโคมคำอำเภอเมืองจังหวัดพยาวนะคะ
คือเห็นไหมบรรดาศิษยานุสิตแล้วก็ประชาชนนะคะกว่า ห้าพัน คน
แห่ร่วมพิธีบำเพ็ญกุศล ออก ออกเมนพระราชทานเพลิงศพพระอุบาลีคุณูปมาจารย์

ซึ่งในช่วงเช้าเนี่ยมีพิธีถวายทาน เมรุปราสาท นกหัสดีลิง
ก่อนจะทำพิธียอคุณและอาราธนาสรีระสรีระสังขารของหลวงพ่อในช่วงบ่าย
โดยมีการเคลื่อนขบวนแห่จากวิหารหลวงไปยังเมนชั่วคราว
จากนั้นก็ทำพิธีเวียนเวียนนะ
เวียนซ้ายสามรอบแล้วอันเชิญหีบศพตั้งบนประสาทนกหัสดีลิง
บำเพ็ญกุศลออกเมนครั้งนี้
จะไปสิ้นสุดคือวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะ
ปกติแล้วนะคะหลวงพ่อโสธรใครที่ไปบนอะไรเขาก็มักจะบนด้วยไข่ต้ม
สมหวังก็ต้องเอาไข่ต้มไปแก้บนนะคะ
แต่ที่ฮือฮาล่าสุดเลยเพราะว่ามีสองสามีภรรยาชาวไต้หวัน
เอาไข่ต้มสองแสนฟองค่ะ
มาแก้บนเพราะว่าเขาบนเอาไว้ว่าอยากได้ลูกชายแล้วเขาก็ได้ลูกชายสมใจ
ทีนี้แหละค่ะชาวบ้านก็สมใจไปด้วยเพราะว่าสองแสนฟองคุณจะเอาไปไหนล่ะ
ก็ต้องให้ชาวบ้านแหละแล้วก็ต้องต่อแถวรับกันแบบนี้นะคะ
รับไปเต็มนะคะสองแสนฟองนะคะ
ชาวบ้านบอกว่านี่เป็นจำนวนไข่ที่มากที่สุดเลยนะ
เท่าที่เคยมีคนเอามาแก้บน
วัดก็เลยจะต้องทยอยแจกจ่ายชาวบ้านให้ตั้งแต่วันอังคารที่ผ่านมา
ซึ่งชาวบ้านก็ยังให้ความสนใจนะมาต่อแถวรอคิวรับไข่ต้ม
แถวนี้ยาวเหยียดเลยนะคะถ้าใครสนใจนะคะวันนี้
น่าจะหมดแล้วแหละแต่ว่าก็เป็นข่าวที่เรานำเสนอนะคะ
ใครที่อย่าลืมนะคะบนหลวงพ่อโสธรบนด้วยไข่ต้มจ้ะ
ลงใต้ไปที่จังหวัดพัทธลุงกันหน่อยนะคะโอ้โห
เจ้าของบ้านเนี่ยโอ้ตกใจเลยจ้า

ทำกับข้าวอยู่ดีแขกไม่ได้รับเชิญเข้ามาในบ้าน
งูค่ะคุณงูเห่าตัวใหญ่มากความยาวสักประมาณสองเมตร
มันไปซ่อนอยู่ในห้องครัวของบ้านเล็กที่
หมู่สิบห้าตำบลควนมะพร้าวอำเภอเมือง
แล้วคุณค่ะใครเห็นแบบนี้ก็ต้องกระโดดนะคะ

แล้วไปเอายาฉีดแมลงมาฉีดใส่มันแล้ว
เรียกกู้ภัยให้มาช่วยจับงูแบบนี้นะ
บอกว่าตกใจมากและแปลกใจมาก
นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่งูเนี่ย
มันเข้ามาในบ้านแบบนี้คุณดูงูสิ

ไม่ได้มาตามกลิ่นอาหารเนอะ

เอามาดูลูกอะไรสีสันสดใส

ขายแต่ไม่ใช่ค่ะนี่เป็นลูกน้ำเต้านะคะ

แล้วก็เอามาเพ้นลูกสีสวยแบบนี้

แล้วก็เอามาตกแต่งเป็นร้านขายของชำ
อำเภอยังตลาดจังหวัดกาลสินค่ะ
หลานเจ้าของร้านชื่อว่านางสาวยาดา
บอกว่าร้านนี้ชื่อว่าร้านนกแก้วจ้า
เป็นร้านค้าขายของชำโชว์หวยเจ้าแรก

ที่มาลูกน้ำเต้าห้าร้อยลูกมาจากไหน
เจ้าของร้านอยากจะเอาลูกน้ำเต้าสีสวย

ก็เลยสะสมสะสมแบบนี้ยี่สิบปี

ก็ยังเชื่อว่าจะนำโชคด้วยนะน้ำเต้า
เพราะว่าความเชื่อของบรรดาเจ้าของร้านน้ำเต้า
ก็คือเรียกเงินเรียกทองเรียกคนให้มาอุดหนุนในร้าน
ซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงคนมาซื้อไม่ขาดสาย
หรือว่ามีชื่อเล่นนะคะร้านนี้ชื่อเล่นชื่อว่าร้านน้ำเต้าค่ะ
ปิดท้ายกันที่นครราชศรีมานะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูอาชีพอาชีพนี้กันหน่อยสับปะเหลอ
ปกติสับปะเหลอเราต้องนึกถึงผู้ชายนะ
แก่น่ากลัวน่ากลัวอยู่ในวัดเนี่ยนะคะ
แต่นี่ค่ะความคิดคุณจะเปลี่ยนไปที่คุณผู้ชมเห็นนี่
สาวผมยาวคนนี้เป็นสับปะเหลอค่ะ
ชื่อว่านางสาวจิราพรนรีนอกนะคะ
ชื่อว่าน้องมายอายุยี่สิบเอ็ดปีเท่านั้นนะคะ
เป็นหลานของนายสำเรียงนรินเอกอายุหกสิบแปดปีแล้ว
แก่แล้วเป็นสับปะเหลอในพื้นที่อำเภอพิมายค่ะ
เธอเล่าว่าเป็นยังไงมายังไงล่ะ
นักข่าวก็ถามนะเป็นยังไงมายังไงถึงมาเป็นสับปะเหร่อเนี่ย

บอกว่ามาช่วยงานปู่ในการทำพิธีชาปนกิจศพชาวบ้านในพื้นที่
เธอจะทำหน้าที่เก็บดอกไม้จันทร์ใส่โลงเก็บพวงหรีดเอาร่างคนตายเข้าเตาเผา
ทำแบบนี้มาช่วยคุณตาคุณปู่หลายปีแล้ว
โดยไม่รู้สึกกลัวหรือว่าอายเพื่อนเลย
มองว่าทุกคนเกิดแล้วก็ต้องตาย

ขณะที่นายสำเรียงนะคะคุณปู่บอกว่า

หลานเพราะว่าก็เห็นหลานชื่นชอบอาชีพนี้
แม้จะได้ค่าจ้างครั้งละ สามร้อยถึงห้าร้อย บาท
แต่ก็เป็นอาชีพที่ทำให้มีโอกาสช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
ถือว่าเป็นการช่วยส่งวิญญาณครั้งสุดท้าย
ช่วยครอบครัวผู้ที่เสียชีวิตด้วยค่ะ